ซึ่งวาสนารุ่งแสนทองลาทูรัสเจ้าของธุรกิจนี้
ก็ได้น้อมนำเอาหลักคำสอนทางด้านของคุณธรรม

มาปรับใช้ทั้งการบริหารและการปกครองคน
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพีรวัตรอัธนาคค่ะ
ตอนที่เรายังเป็นเด็กน้อยนะคะเราอ่าน หนังสืออ่านเทพนิยาย
ทรงเสื้อคลุม ถือคทา นั่งอยู่บนบัลลังก์สง่างาม
ในท้องพระโรงสวยงามว่าราชการ

เราเห็นผู้ชายคนหนึ่งอะ
ในมือถือแผนที่
เดินไปทั่ว ทุกพื้นที่ของพระองค์
เดินไปดู สาธุสุขดิบของประชาชน

ตรงไหนยากจนเข้าไปช่วย
บนเขาไปช่วยชาวเขา
ความในใจของวาสนารุ่งแสนทองลาทุรัส
เจ้าของธุรกิจผ้าพิมพ์ลายแบรนด์นารยา
ที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และเทิดทูลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ผู้เป็นดั่งพ่อแห่งแผ่นดิน
ทำเพื่อประชาชนของพระองค์ท่านนะคะท่าน
ท่านทำตัวเป็นพ่อจริงๆพ่อที่ ห่วงใยลูกรักลูกห่วงใยลูก
เห็นลูกอยากให้ลูกอยู่ดีกินดี
ทรงสั่งสอนทุกอย่างนะคะสั่งสอนให้เราเป็นคนดีสั่งส
สั่งสอน พวกเราให้ ในการดำรงชีวิตอยู่
สั่งสอนให้เราเป็นคนดีเป็นคนมีศิลธรรม
ธุรกิจของวาสนาคือการตัดเย็บกระเป๋าพิมพ์ลาย
จำเป็นต้องใช้คนงานจำนวนมาก
การบริหารงานจึงยึดหลักทำงาน
ที่ตั้งมั่นอยู่บนพื้นฐานความมีคุณธรรม
ตามคำสอนของในหลวงรัชกาลที่
เก้า คำสอนของพระองค์ท่านมากมายจริงๆแล้วใช้ในชีวิต
ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ทั้งนั้น
แต่ว่าสิ่งในส่วนของเราเองเนี่ย
ในหลวงท่านสอนให้เราใช้ชีวิตอย่างพอกินพออยู่
ท่านบอกว่าให้เราใช้ชีวิตให้เราดู ให้มันสมฐานะของเรา
ท่านบอกว่าพอเพียงไม่ได้หมายความให้เราเนี่ย ขี้เกียจไม่ทำมาหากิน
แต่ท่านให้เราคิดว่าเออถ้าเราหาได้เท่าไหร่เราทำยังไง
ในการใช้ให้ชีวิตเราอยู่ได้

เราก็ได้เอา พระราชดำรัสตรงนี้มาใช้ในการดำรงชีวิต
แล้วก็ให้ท่านสอนให้เรา ทำงาน ด้วย โดยมี คุณธรรมในการทำงาน
ท่านสอนที่เป็นสิ่งที่เราใช้
ใช้ในการดำรงชีวิตแล้วก็ในการดำเนินธุรกิจมาตลอด

หลังจากนี้จะทำความดีให้มากยิ่งขึ้น
รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้อื่นเป็นคนดี
ร่วมสร้างความสมัครสมานสามัคคี
เพราะเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้
เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า
ซึ่งพระองค์ทรงครองราชและปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
เพื่อปวงชนชาวไทยมานานตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี
สิ่งที่เราควรทำคือ
อะไรที่พ่อไม่ชอบเราอย่าทำ
อะไรที่พ่ออยากให้เป็นเราต้องรีบทำ
ท่านอยากให้เราคนไทยสามัคคีกันรักกัน
ช่วยพยายามทำให้คน

คนที่ไม่ดี พยายาม อบน้อมน้าวให้เขาเป็นคนดี
สิ่งเหล่านี้หรือคำสั่งสอนทั้งหลายที่ท่านที่ท่านให้ไว้เนี่ย
ต้องรีบทำเพื่อให้ท่านไม่เป็นห่วงอยาก

พีรวัตร อัธนาค ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน